ภาคอีสานกันบ้างนะฮะโดยเฉพาะที่นครราชศรีมานะครับ
เพราะว่าต้องขออภัยที่ขอนแก่นนะ
เพราะว่าต้องรับมวลน้ำมหาศาลจากแม่น้ำชีจากชายภูมิ

ทีนี้ทางขอนแก่นมีความจำเป็นจริงที่จะต้องเข้าดูแลประชาชนอย่างเต็มที่
ภาพมุมสูงที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะน้ำท่วมในหลายพื้นที่นะครับ

เจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำเรือท้องแบนจากปพจังหวัดขอนแก่น
เข้าไปอบพยพพนักงานของโรงงานโอเอชิซึ่งเป็นโรงงานผลิตขนมปังนะครับ
ตั้งอยู่ริมน้ำชีบริเวณบ้านท่าพะเนาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมือง
ร้อยคนเนี่ยคุณที่เป็นพนักงานติดอยู่ในนี้เจ้าหน้าที่ต้องช่วยออกมานะครับ
เนื่องจากโดยรอบโรงงานถูกน้ำชีไหลทะลักเข้าท่วมอย่างรวดเร็ว
เพราะว่ามีจุดที่พนังกั้นน้ำชีขาดนะฮะ
โดยผู้จัดการโรงงานนะครับบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้หนักกว่าปีห้าสี่
แม้ว่าโรงงานจะมีการเตรียมตัวไว้แล้วเตรียมความพร้อมในการรับมือไว้แล้ว
แต่ก็ไม่คิดว่าน้ำจะท่วมสูงเกือบสองเมตรขนาดนี้นะครับ
ด้านผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าพระเนาก็บอกกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่า
ที่บ้านท่าพระเนาถูกน้ำท่วมห้าสิบครัวเรือน
ชาวบ้านชุลมุนนะฮะเร่งขนย้ายสิ่งของเช่นกันครับ
คนที่มีรถยนต์ก็ขับฝาน้ำออกไปไว้บนที่สูง
ตำรวจสพท่าพระได้เข้าไปช่วยเหลือผู้สูงอายุ
เด็กแล้วก็หญิงตั้งคันใกล้คลอด
นำเรือไปรับตัวออกมาอย่างที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะฮะผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกูลนะฮะ
ลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วมทันทีนะครับ
เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่รับความเดือดร้อน
โดยผู้ว่าบอกว่าขณะนี้ระดับน้ำสูงสุดเกินกว่าสองเมตรแล้ว
คาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง เมตร
ตอนนี้มีการตั้งกองอำนวยการที่บ้านท่าพระเนา
เพื่อเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ
โดยให้เจ้าหน้าที่ช่วยชาวบ้านเก็บของ
แล้วก็อบพยพประชาชนไปอยู่ในที่ปลอดภัย

ทีนี้เราพูดคุยกับทางชาวบ้านหมู่หกบ้านท่าพระเนานะฮะ
ก็คือคุณกาญจนาพรศรีสิริ
เล่าให้ฟังบอกว่าสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านนะ

ลอยน้ำไปเกือบหมดทั้งตู้เย็นทีวีนะครับ
บางส่วนทั้งลอยไปกับน้ำบางส่วนก็จมน้ำ
บางส่วนเก็บทันอยู่บ้าง

เนื่องจากน้ำมาเร็วมาก
ชั่วโมงน้ำท่วมบ้านเกือบมิดแล้ว
แล้วก็ระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
เขาประกาศอยู่ว่าสองชั่วโมงน้ำมันจะแบบท่วม
แบบท่วมฉับพลันแต่ว่ามันก็ไวเกิน
เพราะว่าเบื้องตามทงหน้ามันจะมีหยา
มีข้าวอยู่นะเขียวๆอยู่
นี่มองอีกชั่วโมงนึงมองไปขาวขาวเลย

มาถึงหน้าห้องแบบถ่วมถ่วมฉับพลันเลย

บ่บ่ได้ได้เสื้อผ้าบ่กี่ชุด

เฮาก็เก็บไว้เนาะเฮาก็ตกใจมันก็จักอยู่หม้องใด
นะครับส่วนความคืบหน้าของปริมาณน้ำในแม่น้ำชีวันนี้นะฮะ
ก็ปริมาณน้ำเพิ่มระดับความสูงขึ้นอีกหกสิบเซนติเมตรนะครับ

ต้องรีบขนของหนีน้ำกันแต่เช้านะฮะ
โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยคอยช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นอกจากนี้นะครับมวลน้ำขยายวงกว้างเข้าท่วมถนนเหล่านาดีสายขอนแก่นชัยภูมิ
เป็นระยะทางยาวประมาณห้ากิโลเมตร
รถเล็กไม่สามารถวิ่งผ่านไปได้แล้วนะครับ
หลีกเลี่ยงไปใช้ถนนสายบ้านทุ่มแทน

เพราะน้ำเหนือจากชัยภูมินะครับยังไหลลงมาที่ขอนแก่นอย่างต่อเนื่องนะครับ